คราวนี้ชาวบ้านภาวะชายโรคจิตคุณ

คะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดนี่มาแล้ว
คุณเป็นผู้หญิงคุณทำไงนะ
ชุดชั้นในผู้หญิงเอาจริงมันไม่ใช่ราคาถูกนะ
ไม่ใส่ไม่ซักไม่ตากก็ไม่ได้

เอาจริงรอบแรกนะที่โดนขโมยไป

โจรถ้าเกิดจะเอาไปเอาไปซักก่อนระวังเป็นลมนะ
มันยังมีมาขโมยรอบสองยังมีขโมยรอบสามอีกค่ะ
คือเจ้าของชุดชั้นในอุตส่าห์ขู่แล้วนะ
บอกว่าชุดชั้นในเหล่านี้ยังไม่ได้ซัก

ชอบเขาชอบหรือเปล่าถ้าเป็นโรคจิตจริง

มีคนมาขโมยชุดชั้นในเป็นสิบชุดของผู้หญิง

เขาก็มาเตือนโจร แล้วแหละว่าเอาไปต้อง ระวังนะออกจากจุดนี้มันม

ล่าสุดชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยเมื่อคืนวานตีสามก็เข้ามา

ยกไปทั้งตะก้าเลยกับยี่สิบชุด
นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านพักสายรุ้ง

ไปถามทางนางทองเพียรเจ้าของบ้าน

เมื่อกี้ที่เปิดให้ดูตอนเล่าข่าวต้น

เป็นผู้ชายอายุสักไม่เกินสามห้าเนี่ย
เดินในมุมมืดหลบกล้องวงจรปิด
แล้วมาตรงจุดนี้นี่เห็นไหม

เห็นไหมเขามาแบบเหมือนกับเขาคิดว่า

มาแบบเป็นตะคุ่มตะคุ่มแอบอยู่ตรงมุมมืดอย่างนี้

รอบที่สามแล้วที่ไอ้โจรมันบุกเข้ามา

และล่าสุดคือเมื่อวานนี้ สิบเก้า พฤษภา
ตอนตีสาม คืนต่อคืนแล้วเว้นคืนนึง

นี่ชุดชั้นในของฉันของลูกสาวของแม่ของหลานเนี่ย
เกือบจะร้อยชุดแล้วที่โดนขโมยไปเนี่ย ครับ

ชุดชั้นในชาวบ้านต้องโดนขโมยแบบนี้

แล้วพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวพี่พาลูกหลานไปซื้อชุดชั้นในก่อนนะ

อ่านข่าวนี้แล้วเข้าใจความรู้สึก

คุณโดนเคยโดนขโมยเหรอ ไม่เคยโดนหรอกแต่คือเข้าใจว่ามันสำคัญสำหรับผู้หญิงคุณ

กือบร้อยชุดชุดหนึ่งอาตีไปห้าร้อยคุณคูณราคาดูสิ